เรื่องต่อไปก็เป็นวัยรุ่นครับคุณผู้ชมฮะ
ลองนึกดูนะ คุณแม่ ค่ะ อืม
เลี้ยงลูกสาวมา จนมหก มหก
จะจบอยู่แล้ว จะจบปีนี้อยู่แล้ว ค่ะ
แต่ดันมาเจอแฟนเก่าครับซึ่งเป็นแฟนหนุ่มเนี่ยนะ
อายุยี่สิบเอ็ดปีตามง้ออยู่นาน
แต่เธอไม่เล่นด้วยเธอตีตัวออกห่าง

เมื่อวันที่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
บนถนนบ้านไฮบ้านทุ่งสว่างตะบนตูมอำเภอศรีรัตนะที่ศรีสะเกษ
น้องผู้หญิงที่เสียชีวิตชื่อน้องเบล
เป็นนักเรียนชั้นมหกอายุสิบแปดปี
เธอโดนยิงที่ขมับด้านซ้ายแล้วก็หน้าอกสองนัดนะครับ
คนก่อเหตุเนี่ยเป็นแฟนเก่าของน้องเบลครับทราบชื่อคือ
หมีหรือว่านายวันเฉลิมอายุยี่สิบเอ็ดปีนี่ฮะหน้าตายหมี
หมีเนี่ยหลังก่อเหตุเสร็จหนีไปซ่อนตัวอยู่ในป่าแปดชั่วโมงนะ
สุดท้ายหมีทนความหิวไม่ไหวครับยอมมอบตัว
ตำรวจก็เลยนำตัวเจ้าหมีเนี่ยมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หมีให้การว่า หมีคบหากับน้องเบลมานานสามปีแล้วนะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นคนส่งเงินให้น้องเบลใช้
ซื้อสร้อยคอทองคำซื้อมือถือให้
แต่สุดท้ายน้องเบลตีตัวออกห่าง
เขาก็เลยตัดสินใจจบปัญหาด้วยวิธีนี้ครับ
แต่นี่เป็นคำให้การของฝั่งคนก่อเหตุก็คือในหมีนะ
โอ้นี่ยังสูบบุหรี่อยู่เลย มาดูฝั่งของผู้สูญเสียกันบ้าง เมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะครอบครัวของน้องเบลเนี่ยเดิน
ไปรับศพน้องเบลกลับไปบำเพ็ญกุศลศพที่บ้านครับ
ซึ่งบ้านก็อยู่ตรงข้ามกับบ้านของไอ้หมีนี่แหละ

โอ้โหคนในบ้านก็โศกเศร้ากันทุกคนครับ
ร้องไห้ระงมเลยโดยเฉพาะ คุณแม่ของน้องเบล

แม่บัวพันธ์บอกว่าลูกสาวแม่นะจะจบมหกปีนี้อยู่แล้ว
ไม่รู้ทำไมต้องมาจบชีวิตแบบนี้
ส่วนคนก่อเหตุก็คือไอ้หมีเนี่ย
ลูกสาวแม่ก็เลิกราไปแล้วนะ
เข้าใจว่าต่างคนก็ต่างไปมีคนใหม่กันแล้ว

มีเรื่องอะไรก็น่าจะคุยกันก่อน
แม่เนี่ยจะไม่ให้อภัยคนก่อเหตุเลยนะ
ลูกสาวแม่ทั้งคนเอาอะไรมาแลกก็แลกไม่ได้
ถ้าจะมาขอขมาศพไม่ต้องนะไม่ต้องมา

อภัยแล้วมันคิดจังไหนมันคิดว่าได้แล้วมันสิมันมันอยากให้ตายไปน้ำ
กันผุนมันก็ยังสิบ่แล้วไดมันบ่แม่นจังซั่นนะมันมันเสีย
รู้สึกว่าสั่นทอให้อภัยเนี่ยให้ไม่ได้หรอกค่ะ
เว้าซื่อๆให้บ่ได้คันถือไผไผก็สิฮู้จัก

นี่ยืนยันเองเลยให้อภัยไม่ได้หรอกค่ะ

บอกว่าเกลียดคนต่อจุดๆรอวันแก้แค้น

เหมือนกับทุกอย่างมันคือการวางแผนมาไหม
รอวันแก้แค้น ใช่แล้วก็เขียนด้วยบอกว่า
ส่วนทางคดีครับคุณผู้ชมตำรวจก็แจ้งข้อหาในหมี
คนก่อเหตุก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ส่งตัวหมีเนี่ยฝากขังศาลในช่วงสายวันนี้ครับ